พี่ตายอรไทยของเรานะคุณผู้ชมค่ะ

มักจะมอบโอกาสดีให้กับทุกคนอยู่ตลอดเวลา

มีคุณค่าทางจิตใจของพี่ตายมากนะคะ

สร้างชื่อเสียงให้กับเธอมาจนถึงทุกวันนี้

ลูกทุ่งสาวเนี่ยโชว์มาตั้งแต่ปี สองพัน

พาร์ทวัฒนธรรมอีสานในโชว์ของเธอเนี่ย

สมบูรณ์แบบมากแต่ในวันนี้
เธอไม่ได้ใช้แล้วก็เลยอยากจะส่งต่อ
สิ่งนี้ให้กับคนที่จะนำไปใช้
ให้เกิดประโยชน์ต่อไปในอนาคต

เธอก็เลยตัดสินใจมอบสิ่งนี้ให้กับ
น้องวงโปรงลางโรงเรียน

ซึ่งในวันที่มอบเนี่ยมอบให้กับคุณครูและน้อง
ทุกคนต่างก็รับปากนะคะว่า
จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เพื่อเป็นการสืบสารศิลปะวัฒนธรรมอีสาน
ทำให้พี่ตายนี่โอ้โหรู้สึกภูมิใจ

แล้วก็บอกอีกด้วยว่าจะรอชมผลงานของน้องทุกคนตลอดไปค่ะ
ดีใจมากนะคะที่น้องบอกว่า
ดีใจมากที่พี่ตายนำมามอบให้
แล้วก็จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด
ภูมิใจที่วันนี้ได้ตั้งใจมอบสิ่งดีๆนี้ให้กับน้องๆนาฏศิลป์นะคะ
จะได้นำไปเป็นสื่อการเรียนการสอน
แล้วก็รอชื่นชมผลงานของน้องๆทุกคนอยู่นะคะ
ของแบบนี้นะมันมีทั้งคุณค่าทางจิตใจส่งต่อไปน้องๆเองก็ได้ใช้ประโยชน์ด้วยเป็นยังไงต้องปรบมือนะ ใช่แล้วค่ะก็ถือว่าพี่ต่ายนั้นก็ใจดีกับน้องๆมากเลยนะคะเชื่อว่าน้องๆเนี่ยรับรองว่าทำหน้าที่ตีกลองก็ตีให้แบบ
ดังสนั่นไปเลยนะคะ ได้แน่นอนนะเดี๋ยวเรารอดูกันละกันนะคะขอบคุณพี่ต่ายด้วยนะให้แบบน้องๆศรีสะเกษด้วยบ้านเกิดดิฉันไง